เปิดปากกับภาคภูมิ

เจ้าหน้าที่ก็โทรศัพท์ประสานเจ้าหน้าที่ด้านล่าง
ตัวอาคารเนี่ยอยู่ทั้งสิ้น
ทางเจ้าที่ตำรวจศาลและรอปภเนี่ยเข้าช่วยเหลือ
ก็พบว่าไปเจอกันที่ชั้นหกก่อนในครั้งแรก
วันนั้นก็อาจจะพูดน้อยลงไปหน่อย
ก็คงคิดว่า มีอะไรอยู่ในปากอมอยู่หรือเปล่า
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมิครับ
วันนี้มาพบกันเนี่ยคุยกันเรื่องที่ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมาหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นข่าวใหญ่เรื่องหนึ่งของสัปดาห์ที่ผ่านมา
นายประสิทธิ์เจียวกกซึ่งเป็นอดีตประธานโครงการคืนคุณแผ่นดิน
เป็นนักธุรกิจพันล้านปัจจุบันนี้เป็นจำเลยในคดีร่วมกันช่อกงประชาชน
กับอีกหลายคดีรวมแล้วหกคดีนะครับมูลค่าความเสียหายพันกว่าล้าน ผู้เสียหายหลายคน
อย่างที่ท่านผู้ชมทราบข่าวนะครับยี่สิบสองธันวาคม พฤหัสบดีของสัปดาห์ที่ผ่านมา
นายประสิทธิ์ ถูกเบิกตัวออกจากเรือนจำ ในระหว่างที่คุมตัวช่วงฝากขังดำเนินคดีเนี่ยนะฮะ
ไปขึ้นศาลศาลอาญารัชดาแล้วอยู่ดีเนี่ย หนีออกจากศาล
คือถ้าเกิดว่ามาถึงแล้วกระโดดหนีวิ่งหนีพยายามจะหนี
อันนี้มันก็เออยังพอจะจะเข้าใจได้เกี่ยวกับพฤติกรรมของคนจะหลบหนี
แต่นี่นายประสิทธิ์ไปเข้าห้องน้ำออกมาจากห้องน้ำเนี่ย
เปลี่ยนชุดเสร็จสับเรียบร้อย กุญแจที่คล้องที่เท้าอยู่ถูกไขออกอีก
มันเกิดอะไรขึ้น ทางราชธรรมกำลังสอบสวนอยู่
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์
บอกว่าไปตรวจสอบมาแล้วถ้าเอาต้นทางเลยนะคือคือที่เกิดเหตุเนี่ย
สารอาญารัชดาครับท่านผู้ชมครับแต่มันต้องไปดูถึงต้นทางเพราะว่า
ไปได้กุญแจสำหรับการไขกุญแจที่คล้องอยู่ที่เท้าในการล็อกเอาไว้ได้ยังไง
ไปตรวจสอบมาแล้วนะฮะแล้วล่าสุดความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างไร
วันนี้ผมเลยต้องเลยต้องเชิญท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาพูดคุยกันนะครับ
ท่านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐครับ
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ โอ้โห ข่าวใหญ่เรื่องหนึ่ง ครับสวัสดีครับ
สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะครับแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้ผู้คนก็ยังสนใจอยู่
เฉพาะสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับผมเอาเอาตรงนี้ก่อนครับท่านครับ
นายประสิทธิ์เนี่ยตอนนี้ เขาถูกคุมตัวไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงฮะ เอ่อปัจจุบันล่าสุดนะครับ
ก็ได้มีคำสั่งย้ายให้ไปควบคุมตัวที่เรือนจำกลางบางขวาง ครับ
แล้วก็เป็นการแยกขัง นะครับแต่ว่าก็จะมีผู้ต้องขังที่เอาไว้ดูด้วย
เผื่อคุณประสิทธิ์เองอาจจะ ทำร้ายตัวเองหรือเปล่านะครับ
ดังนั้นก็จะต้องเป็นเป็นมาตรการอย่างหนึ่ง
ในการที่จะต้องควบคุมตัวแล้วก็ตีตวน นะครับในเวลานี้ก็ได้รับ แจ้งกับทางผู้บัญชาการเรือนจำ
เมื่อช่วงเช้าก็บอกว่า มีอาการบาดเจ็บข้อเท้าตอนที่กระโดดลงมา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
ก็เลยต้อง ก็ตอนนี้ก็ก็มีต้องให้ รักษาตัวด้วยนะครับ
เพราะว่าข้อเท้า ตอนนี้ มีบาดเจ็บอยู่ ทำไมทำไมเราต้องเอาไปอยู่ที่บางขวาง
ก็เป็นแดนความมั่นคงก็เป็นมาตรการหนึ่งของราชธรรมนะครับ
เพราะว่าผู้ผู้ต้องหาหลบหนี นะครับดังนั้นมันก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องเอ่อ
ลงโทษในเรื่องของการที่เรา มีการแหกหักหลบหนีเนี่ย
เราจำเป็นที่จะต้องมีมาตรการ ขั้นสูงไว้ นะครับ
ก็เป็นบทหนึ่งในการลงโทษแหละครับ ต้องไปอยู่แดนมั่นคงที่มั่นคงสูงขึ้นใช่ไหมคือนายประสิทธิ์เนี่ยเป็นจำเลยในคดีร่วมกันฉ้อโกงประชาชนปัจจุบันเนี่ยถูกคุมตัวอยู่ที่เรือนจำกลางคลองเปรม ถูกต้องครับใช่ครับ
ที่งามวงวานถูกครับซึ่งในพื้นที่ของของเรือนจำตรงนั้นเนี่ยจะมีเรือนจำพิเศษกรุงเทพถูกครับ
มีทันทะสถานหญิงกลาง ใช่ไหมฮะวันเกิดเหตุเขาถูกคุมตัวไปศาลอาญารัชดา ถูกครับ
ครับ ทีนี้ผมผมขอตรงตรงกุญแจก่อนครับ ครับ คนสงสัยเยอะว่า
นายประสิทธิ์ไปได้กุญแจที่ล็อกอยู่ที่เท้าเนี่ย ไปไขออกได้ยังไง
ตอนที่เขาบอกปวดท้องขอไปเข้าห้องน้ำในศาลเนี่ยฮะ
คือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย
ก็ต้องให้ผมเนี่ยเข้าไปไปดูด้วยด้วยตนเอง
ผมก็ต้องเริ่มที่ต้นทางนะครับ
แต่ต้องบอกว่าในเรื่องของการหลบหนีเวลานี้นะครับ
ก็อยู่ในการสืบสวนสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เพราะฉะนั้นผมจะพูดถึงข้อสังเกตในประเด็นที่
ผมได้เข้าไปในเรือนจำแล้วได้ไปพบอะไรนะครับ
นั่นก็หมายความว่า กุญแจเนี่ยมันจะเป็นกุญแจ ของในเรือนจำ
หรือจะเป็นกุญแจที่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
อันนี้ต้องไปอยู่ที่พนักงานสอบสวนนะครับ
แต่ว่าในส่วนที่ผมเข้าไปแล้วผมก็ได้สอบถามทางเจ้าหน้าที่นะครับว่า
ปกติแล้วเนี่ยคุณประสิทธิ์เองเวลามามีมีลักษณะอย่างไรนะครับ
บังเอิญวันนั้นเนี่ยมีการออกศาลเนี่ย สาม สาม สามคน นะครับ
คนที่ต้องออกสารสามคนรวมถึงคุณนายประสิทธิ์เจียวกกด้วยนะครับ
และอีกสามคนก็คือปล่อยตัว
แต่ในวันนั้นเนี่ยมีพัศดีหนึ่งนายนะครับที่ทำหน้าที่
อันนี้ถือว่าเป็นเป็นข้าราชการนะครับ
ที่จะคอยตรวจ ตรวจร่างกายของผู้ต้องขังที่จะออกศาล
แต่ก็เป็นการตรวจแบบไม่ได้ตรวจเหมือนตอนขาเข้า
ขาเข้านี่เราต้องตรวจละเอียด ละเอียดหนักมากนะครับ
จนถึงขนาดจะต้องมีการ เขาเรียกเปื้องผ้าดูทั้งหมดนะครับ
อันนั้นเป็นมาตรการ แต่อยู่ข้างในอยู่แล้วเนี่ย
แล้วออกมาข้างนอกมันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องไปซุกซ่อนออกไปข้างนอกนะครับ
ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ที่เราก็ต้องเริ่มดูตั้งแต่ต้นทางเลยว่า
มันเกิดอะไรขึ้นครับทีนี้ผมก็รับฟังมาว่า
พอใส่ตัวคุณประสิทธิ์แล้วนำคุณประสิทธิ์เนี่ย
มานั่งนั่งรอนะครับแล้วก็มีผู้ช่วยผู้คุม
ซึ่งก็หมายความว่าเป็นผู้ต้องขังแต่เป็นผู้ต้องขังที่ได้รับการ
อนุญาตให้เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่นะครับก็ยืนคุมอยู่หนึ่งคน
หนึ่งคน คือ พัสดีตรงเนี้ย เป็นของเรือนจำคลองเปรม ใช่ครับ เปรมถูกต้องครับ
วันนั้นมีผู้ต้องขังสามคนต้องไปศาลอีกสามคนจะได้รับการปล่อยตัว
เลยมีหกคนที่ต้องไปอยู่ในจุดที่เป็นสถานที่ที่จะต้องใส่และปลดกุญแจ
ถูกครับ คือ คือสามคนเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใส่เพราะว่า ได้รับการปล่อยตัว อย่างนี้ใช่ไหมฮะ โดยมีพัสดี อ๋อเพราะเขาจะได้รับการปล่อยตัว
เลยมีมีสามคนที่ไปสารต้องต้องใส่ใช่ครับใช่ไหมฮะก็จะมีพัศดีแค่หนึ่งคน
ก็พัสดีหนึ่งคนคนนี้กำลังเข้าไปตรวจร่างกายของ ผู้ต้องขังทั้งหมดเลย
แล้วก็มีผู้ ช่วยที่เป็นนักโทษชั้นดีนั่นแหละที่เขา มาช่วยงานอีกห้าคนนะครับ

เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ท่านธนกิจที่เข้าไปในวันนั้นไปไปตรวจสอบดูเนี่ย
แล้วถ่ายภาพทางโทรศัพท์มาให้ดูจะเห็นลักษณะของตู้กุญแจ ซึ่ง ครับ
ซึ่งภาพทั้งหมดต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะฮะทั้งในรัชธรรมหรือว่าในศาลเนี่ย
ภาพเป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับไม่สามารถนำมาให้ดูกันได้

ใช้กล้องใช่ไหม เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้ ถือมือถือเข้าไป
ผมเห็นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นหีบเป็นกล่องสักกล่องหนึ่งกล่องไม้
ใช่ คือต้องบอกก่อนเรือนจำคลองเปรมเนี่ย
เปิดมาตั้งห้าหกสิบปีแล้ว ครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างก็ยังเป็นของที่ยังรุ่นเก่าอยู่ยัง

แล้วที่ที่ท่านธนกิจยืนอยู่ก็คือเหมือนกับเป็นพื้นที่โล่ง
ก็เป็นเป็นข้างอาคารพื้นที่โล่ง
คือเขาเขาก็ไม่ได้หมายความว่ามีห้องพิเศษแบบโอ้มีล็อกสองชั้นสามชั้นเพื่อจะเอานักโทษหรือว่า
นักโทษ คือผู้ต้องหาอยู่ในเรือนจำอยู่แล้วไง ผู้ต้องหา

แล้วก็มายืนหรือว่านั่งรอกัน
เพราะบริเวณนั้นมันไม่ใช่บริเวณที่
ผู้ต้องขังทั่วไปจะไปเดินเล่นอยู่แถวๆนั้นมันก็ไม่ใช่
เพราะเป็นพื้นที่เฉพาะที่จะต้องมีภารกิจออกสารไม่ออกสาร
ก็ต้องมาดรอปที่นี่แล้วก็ถึงจะออกไป
เพราะว่า ผู้ต้องขังเขาจะไปอยู่ในแดนของเขา
เขาจะไม่ได้มายุ่งวุ่นวายอะไรกับตรงส่วนนี้อยู่แล้ว
ก่อนที่รถจะมารับคุณประสิทธิ์ต้องมาใส่กุญแจล็อกข้อเท้าตรงนี้

ใช่ครับคล้ายกุญแจข้อมือที่ ตำรวจเขาใช้กับผู้ต้องหาเนี่ย

ใช่แล้วก็ล็อกที่ข้อเท้าสองข้างถูก
แล้วเขาได้ได้ไอ้ตัวลูกกุญแจที่เอาไปไขที่ห้องน้ำได้ยังไง
ก็ตอนที่เปิดเพราะกุญแจนี่มันเป็นกุญแจแบบ
เขาเรียกว่ากุญแจระบบความมั่นคงอยู่ไง

ก็คือจะมีหนึ่งตัวเป็นเป็นดอกกุญแจไขอีกหนึ่งตัวเป็นสลัก

ใช่ครับทั้งเปิดและปิดเขาก็ง้างออกมาเพื่อจะล็อกแล้วปิด
ปิดแล้วบังเอิญว่าระหว่างนั้นก็คือ
พวงกุญแจนั้นมันก็ยังแขวนอยู่ตรงหีบนั่นแหละ

ถ้าจะสันนิษฐานว่า มีคนไปปั๊มแล้วเอาไปยื่นให้เขาที่ห้องน้ำในศาลอาญา รัชดา
มันเป็นกุญแจเฉพาะซึ่งผมผมก็ได้สอบถามว่ากุญแจเฉพาะประเภทอย่างนี้เนี่ย
มันไม่ได้สามารถเอาไปปั๊มได้จากร้านทั่วไปก็ทำไม่ได้
สมมุติมีใครรู้เห็นเป็นใจเอากุญแจมาแล้วก็ไปปั๊มปั๊มไว้

แล้วอย่างสลักนี่มันก็เป็นสลักเป็นเป็นขดลวดแข็งคล้ายๆเลขหก ครับ มันก็มันก็ยากอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะดูจากต้นทางเขาน่าจะเอาไปจากตรงนี้
ก็ผมสันนิษฐาน เป็นบทสันนิษฐานที่ที่ต้องคิดเพราะว่า

ก็ติดเลยก็เป็นเหมือนในที่เวลาเราไป ลงรับจำนำอะครับ
ก็จะมีแต้มๆอย่างเงี้ย มันก็เปิดเปิดอยู่แถวๆนั้นแหละ ครับ
มันก็มันก็ทราบได้เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดมันก็ ก็รู้ว่ามันคือมันคือกุญแจในเรือนจำ

แต่ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพักครู่เดียวนะฮะท่าน
สันนิษฐานของท่านธนกฤษนะครับที่ว่านายประสิทธิ์ จะได้กุญแจจากตรงเนี้ย
ตรงจุดที่ใส่กุญแจแล้วมีกล่องกุญแจอยู่เนี่ย
จะแอบเอาไปยังไงหรือใช้วิธีการยังไงเนี่ย

เปิดปากกับภาคภูมิ

ที่นายประสิทธิ์สามารถเอา ลูกกุญแจเนี่ยไปไขแม่กุญแจ
ตอนที่อยู่ในห้องน้ำของสารอาญารัชดาได้
เมื่อสักครู่นี้ท่านธนกฤษเล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือพื้นที่ของเรือนจำก่อนที่ ผู้คุมขังเนี่ยจะออกไปเนี่ย
ออกไปสารเนี่ยต้องมาตรงจุดที่เป็นจุดมีกล่องเก็บกุญแจ
เพื่อจะเอากุญแจเนี่ยมาล็อกข้อเท้าก่อนเหมือนกุญแจมือของตำรวจเนี่ยแหละฮะ
แต่ว่าใส่ข้อเท้าแทนแล้วก็มีโซ่ตรงกลาง
ซึ่งมันต้องใช้สองดอกคู่กันในการที่จะไขนะครับ
ท่านธนกิจบอกว่าอย่างนี้ฮะเดี๋ยวให้ผู้ชมดูภาพพร้อมกันไปด้วยนะครับ
นี่ว่าที่ร้อยตีธนกิจที่ลองลองเขียนให้ดูนะฮะ
นี่เห็นไหมฮะ คือ พอพอเจ้าหน้าที่เขา ใส่กุญแจที่ข้อเท้าเสร็จทั้งสองข้างนะฮะท่านธนกิจ
มันจะมีลูกกุญแจอยู่อย่างนี้ใช่อ่าชุดหนึ่งก็สำหรับหนึ่งหนึ่งมันต้องใช้สองอันใช่ไหม
มันจะมีฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ซึ่งซึ่งความจริงแล้วเนี่ยกุญแจมันมันก็มีหลายหลายอัน ถูกครับ
ก็พวงหนึ่งก็อาจจะมีมีมีมีหลายชุดอาจจะห้าชุดหรือหกชุดเท่าที่สังเกตดูใน
ในหนึ่งขดลวดใหญ่นะที่เป็นวงใหญ่ อันนี้เป็นวงใหญ่สำหรับไว้คล้องแล้วก็มันก็มีวงเล็กเล็ก
ใช่ใช่ เขาก็จะปลดจากวงเล็กเล็กปลดได้ ทีนี้ แล้วเขาจะเอาไปถูกเหรอว่าเขา
สมมุติตรงนี้แขวนอยู่สี่ห้าอันอันนี้ก็แขวนสี่ห้าอันอันนี้ก็แขวนสี่ห้าอันอันนี้ก็แขวนสี่ห้าอัน
คงจำเอา ต้องจำเอาใช่ไหม ก็ต้องต้องสังเกตเอา
ว่าตอนที่ ผู้คุมเขาสับที่ข้อเท้าเราแล้วเนี่ยเขาเอาไอ้ลูกกุญแจของเราเนี่ย
ชุดไหน ใช่ ไปแขวนไว้ตรงไหน พอเดี๋ยวกลับมาเนี่ย
เขาถึงจะมาขายออกให้เรา ถูก
คือคือมันก็ต้องก็ต้องจำเพราะว่า บางพอทำเสร็จเขาก็ยังแขวนกุญแจนั้นไว้อยู่
เพราะมันก็จะรออีกคนต่อไปมาเพื่อที่จะมาใส่กุญแจข้อเท้าคนต่อไป
พอประสิทธิ์อาเสร็จแล้วนะ นั่งรอตรงเนี้ย ใช่
อาจจะจำแล้วสังเกตไว้แล้ว ใช่แล้วช่วงที่เขาไปใส่คนอื่นอยู่
ไปทำให้ อืมไปทำ เขาไปตรวจเขาไปตรวจคนอื่น แต่ว่า
แต่ว่าผู้ช่วยเนี่ยก็ยังคือยังยังยังดูคุณประสิทธิ์อยู่
อันนี้จากที่ที่ผมเข้าไป ไปสอบถามเอง ครับ อ่า
ก็จะมีผู้ช่วยเนี่ยคุมยืนคุมคุณประสิทธิ์อยู่ตรงนั้น
ตรงนั้นแหละครับคือข้อสังเกตว่า ผู้ช่วยผู้คุมเนี่ย
รู้เห็นหรือไม่ นั่นผมก็ตั้งเป็น question เอาไว้ให้ให้ให้เจ้าที่สอบ
ผู้ช่วยผู้คุมคือนักโทษชั้นดี นักโทษที่เขาพิจารณาให้มาเป็นผู้ช่วย
เราจะสอบด้วยด้วยวิธีการไหนฮะ ก็ ทั้งการสอบสวนด้วยทั้ง กรณีที่
เส้นทางการเงินทั้งหลายด้วยเพราะว่ามันอาจจะมีเงินโอนเข้าบัญชีเขาด้วยหรือเปล่า
เพราะพวกนี้เทคนิคก็คือบางทีช่วยเหลือให้เดี๋ยวให้ญาติฝากเงินเข้าบัญชีไอ้คนนี้ให้หน่อย
อยู่ในเรือนจำโอนให้กันเองไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกเงินสดก็ไม่มีในเรือนจำ
แต่อาจจะตกลงอะไรคุยกันไว้แล้วก็ต้องอาจจะต้องส่งสัญญาณอะไรบางอย่างอยู่ข้างนอก
กับคนที่อยู่ในวงที่อยู่ บริเวณที่เกี่ยวข้องกับของคุณคุณประสิทธิ์โดยตรง
ตัวพัศดีด้วยไหมฮะ ก็ด้วยฮะทั้งหมดนะครับ
เพื่อเอาให้เคลียร์ ทั้งทั้งพัศดีด้วยทั้งครอบครัวพัศดีด้วย
ก็ต้องเอาให้เคลียร์ให้หมดว่า มีเส้นทางการเงินไหลเวียนไปที่อื่นด้วยหรือเปล่า
ทีนี้ผมย้อนมาตรงนี้สมมติ คุณประสิทธิ์เขารู้แล้ว
เขารู้ของเขาแล้วว่าของเขาต้องใช้ดอกนี้กับใช้ดอกนี้
ครับ อ่า ผู้ช่วยจะรู้ไม่รู้อะไรก็แล้วแต่จะแอบช่วงไหนก็ไม่รู้อะ
ครับแต่ช่วงที่ไปหยิบตรงเนี้ย ไปหยิบออกมาเนี่ย
ปลดเลย ในขณะที่คนอื่นกำลังอาจชุนละมุนชุลเกอะไรกันอยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่ มันมันใช้เวลาเร็วช้า ผมผมทดสอบวันนั้นเลย
วันนั้นท่านทดสอบเลยเหรอ ทดสอบเลยก็ผมถึงได้พอให้ อ่า
คำนวณเวลาได้ว่าสัก ยี่สิบ วินาทีเศษ ยี่สิบ ยี่สิบสอง
ก็แบบนี้ ง่ายเนี่ยมันก็เหมือนเป็นห่วงห่วงเล็กในห่วงใหญ่อย่างนี้
เหมือนกุญแจบ้านที่เราใช้กันอยู่นี่แหละ สมมุติอันนี้คือห่วงใหญ่ที่เป็นห่วงใหญ่เลย
ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นห่วงเล็กของลูกกุญแจที่มีอยู่แต่ละแต่ละพวง
แต่ละพวงแต่ละพวง ครับใช่ไหม ก็ผมก็เลยทดทดสอบดูว่าการปลดออกจากตรงเนี้ยมันใช้เวลานานไหม
ก็ลองดูนะอย่างเงี้ย พอง้างปั๊บปุ๊บ ถ้าประสิทธิ์เขาจำได้ว่าของฉันดอกนี้นะ
เนี่ยหลุดแล้ว หนึ่งอันแล้วก็ไปเอาอีกอันหนึ่ง
แล้วทำยังไงต่อ ก็ เครื่องแบบของนักโทษอะ ครับ
มันไม่มันไม่สามารถที่จะ ซุกซ่อนอะไรได้
มีกระเป๋าไหมฮะ เท่าที่ดูไม่ไม่ไม่น่าจะมีนะ
แต่อย่างคือมียังไงมันก็สังเกตได้ไม่ยาก เพราะมันชุดมัน
เพราะมันชุดมันก็เป็นชุดบางผ้าธรรมดาใช่แล้วก็ชุดชั้นในก็ไม่ได้ใส่อะ

ใช่เพราะฉะนั้นมันจะไปซ่อนหลบเอาไว้อย่างนี้มันก็มันก็ไม่ได้

ผมสันนิษฐานเอา เพราะว่าผมไปถามว่า ตอนเวลาเดินออกไปจากระหว่างห้องผู้คุมไปจนถึงที่ต้องไปขึ้นรถเนี่ย
มันก็ใช้เวลาเดินสักไม่น่าจะเกินสองสามร้อยเมตร
เขาบอกปกติเป็นคนที่พูดเยอะ แต่วันนั้นพูดน้อย

พูดน้อยจนถึงแทบจะไม่พูดเพราะฉะนั้นไอ้กุญแจเนี่ยดอกหนึ่งมันก็ประมาณทั้งไม่เกินสามเซนอะมันเล็กๆบางๆ
มันก็บางแต่ก็ ผมก็เลยสันนิษฐานว่า มันไม่มีตรงไหนจะหลบได้นอกจาก ใส่ปากแล้วเอาแมสปิดไว้

ก็ไม่ได้ยากอะไรดูแล้วมันก็ไม่ยากไว้ใต้ลิ้นก็ได้
วันนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าดู ดูคุณประสิทธิ์แล้วพูดน้อยเหลือเกิน

ก็ช่วงนั้นเขาออกสารบ่อยมีการมีการออกสารบ่อย
ก็อาจจะเป็นช่วงที่เกิดขึ้นได้ในประเด็นที่ผมตั้งข้อสังเกต

ก็ไปถึงศาลแล้ว ก็เข้าไปห้องพิจารณาซึ่งมันมันอยู่ชั้นชั้นเก้า
ซึ่งต้องบอกว่าโดยปกติเนี่ยเวลานักโทษหรือผู้ต้องขังที่ไปออกศาลเนี่ย

พัศดีก็ไอ้เจ้าที่ที่คุมเนี่ยเขาก็เขาก็คง เห็นว่าแกบอกแกปวดท้องหนัก
ก็กลัวเดี๋ยวมันจะไปเลอะเทอะ
ก็เลยให้ไปใช้ห้องน้ำที่ประชาชนใช้ด้วย

อันนี้คือคนเดียวกับที่พาไปใส่กุญแจไหมครับ

ที่พาตัวมาที่ศาลเนี่ยก็เป็นอีกชุดหนึ่ง
และก็ ไปถึงที่ ที่ที่ศาลแล้วเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่ของพิเศษกรุงเทพอีกชุดหนึ่ง

เจ้าหน้าที่ที่พามาใส่กุญแจคือชุดของคลองเปรม

แต่ว่าชุดที่มารับไปสารราชธรรมจะใช้ชุดของเรือนจำพิเศษกรุงเทพ

ก็อย่างน้อยสุดก็คือเรื่องความสัมพันธ์
เดี๋ยวจะไปเกิดความสัมพันธ์เกิดก็เป็นมาตรการหนึ่งของของของของที่นี่นะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าคลองเปรมเนี่ยเป็นเรือนจำที่
ก็เป็นอัตราโทษสูงเกินสิบห้าปีขึ้นไป

ก็ต้องระมัดระวังพอสมควร
ถ้าใช้เจ้าหน้าที่ที่เกิดความคุ้นเคยกันอยู่บ่อย
ทั้งรับตัวทั้งส่งตัวก็เกรงว่าเดี๋ยวมันจะมี

ผมถึงได้พิ นาดูว่าว่าความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่กับตรงนี้มันมีข้อสังเกตอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกว่าครับ
เขาน่าจะช่วยเหลือ ผู้ต้องขังด้วยหรือเปล่า

ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็แคบลง
ทีนี้ท่านธนกิจครับคือ สมมุติถ้าตามข้อสันนิษฐานถ้าเขาอมกุญแจซึ่งมันมันคือโลหะเอาไว้เอาไว้ในปากจริง

แล้วเวลา เวลาที่เราจะผ่านด่านแต่ละขั้นแต่ละขั้นหรือว่าไปถึงศาลเองเขามีตรวจโลหะตรวจสแกนหาวัตถุ
เท่าที่ทราบเนี่ยมันมันไม่เหมือนตอนเข้านะ

ตอนเข้านี่จะสแกนหมดเพราะว่าจะละเอียด

ตอนที่เข้ามาเพราะเกรงว่าจะซุกเอาของผิดกฎหมายเข้าไป
แต่ตอนออกเนี่ยต้องเข้าใจโดยธรรมชาติก่อน
ตอนออกเนี่ยคือเขาเป็นนักโทษที่ถูกป้องกันเอาไว้ข้างในอยู่แล้ว
ซึ่งหมายว่า เรื่องของการที่จะไปซุกซ่อนอะไรเอาออกไปข้างนอกมันก็คงไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับตัวเองเท่าไหร่
เพราะยังไงตัวเองออกไปก็ต้องกลับเข้ามาอยู่ดี

มันก็ไม่มีใครที่จะ ซุกเอาอะไรในเรือนจำออกไป ส่งให้คนข้างนอกมันก็คง คงเป็นไปได้ได้น้อยนะ อ่า
ทีนี้ก็มาถึงที่ศาล ครับ
อย่างที่ท่านธนกิจบอกก็คือ คุณประสิทธิ์นี่ก็อยู่ดีก็ปวดท้องปวดท้องหนักด้วย

เจ้าหน้าที่ก็เกรงว่าถ้าพาไปตามปกติชั้นใต้ถุนศาลเนี่ย
ก็ชั้นชั้นเก้าอะกว่าจะขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์หรือว่าถ้าไม่ได้ลงลิฟต์ก็ต้องลงบันได ครับ

ก็พาไปห้องน้ำเลย
ก็เลยมีคำถามฮะคือคือข่าวที่ออกมาวันแรกนะครับท่านบอกว่าพอเขาเข้าไปในห้องน้ำเสร็จปุ๊บเขาก็เอากุญแจนี่แหละไม่รู้ล่ะจะซ่อนด้วยวิธีไหนยังไงมา
ไขเสร็จเรียบร้อย ข้อเท้านี่หลุดละข้อมือเราไม่ได้ล็อกอยู่แล้วใช่ไหมครับ

เปลี่ยนเสื้อผ้ามีคนเอาชุดมาเตรียมมาวางไว้ให้ เสื้อโปโลกางเกงยีนรองทงรองเท้าใส่หมวก

ตอนที่เดินออกมา ข่าวที่ออกมาบอกว่า เจ้าหน้าที่ของราชทัณฑ์เนี่ยผู้คุมที่คุมมาเนี่ย ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า
นายประสิทธิ์เนี่ย ปลอมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าออกมา จนมี นักโทษด้วยกันที่มาจากเรือนจำด้วยกันเขาเห็นเขาเลยตะโกนเรียกประสิทธิ์เจียวกกประสิทธิ์เจียวกกถึงมาเห็นกันแล้วก็ถึงมาไล่จับกัน
ตรงนี้จริงไม่จริงยังไงว่าราชธรรมแบบเจ้าหน้าที่ไม่เห็นเลยแล้วก็ไม่ได้เข้าไปช่วยเลย
จากที่ที่ผมได้สอบถาม ผู้บัญชาการเรือนจำก็ก็ก็แจ้งให้ทราบ ว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ แล้วตอนที่ เอาตัวเข้าไปต้องเข้าใจธรรมชาติของของเจ้าหน้าที่เรือนจำก่อน ครับ ครับ อืม ครับ
หลักเขาจะจดจำเครื่องแบบโซ่ตวนของผู้ต้องขังเป็นหลัก
ว่าใส่ชุดแบบนี้มานะ ใช่
ทีนี้ ไอ้เนี่ยเข้าห้องน้ำไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วเดินสวนออกมาเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าใจว่าเป็นประชาชนก่อน ครับ
เพราะว่ามันแมสก็ปิด แล้วอย่างมันไม่ใช่ชุด นักนักโทษ แล้วข้อสำคัญอีกก็คือห้องน้ำมันไม่ใช่ห้องน้ำ นักโทษมันเป็นห้องน้ำที่ประชาชนก็ใช้ได้
คือถ้าคุณไปใต้ถุนศาลเป็นห้องน้ำนักโทษเนี่ยแล้วเดินออกมาด้วยชุดนี้ มันมันจะชัดเจนเลยว่า
เฮ้ย เข้าไปได้ยังไงเอาออกมายังไงนี่ก็เลยคิดว่าประชาชนทั่วไป
แต่ว่าเขาก็แปลกใจ
เจ้าหน้าที่เรานี่แหละครับเป็นคนเป็นคนทักก่อน
เรียกให้หยุดก่อน อืม คือเขาก็ไม่หยุดไง เขาก็เดินเดินต่อ
เดินต่อแล้วก็ทีนี้ก็เริ่มสปีด เจ้าหน้าที่เราเห็นว่ามันผิดปกติ
ก็วิ่งเข้าไปในห้องน้ำที่คุณประสิทธิ์อยู่เนี่ยครับ
เข้าไปมองก่อนว่า ปรากฏว่าเปิดเข้าไปมันก็ไม่พบคุณประสิทธิ์ละ
เขาก็เลยวิ่งใกล้ตามไป จนไปทันกันที่ชั้นหก
แล้วจะเห็นได้ว่าคุณประสิทธิ์เสื้อขาดเนี่ยก็เกิดจากหน้าที่เราคนนี้
เป็นคนไปกระชากแขน ถูกครับ ที่เห็นไหม นี่ใช่ไหมฮะ
อ่า เสื้อ แขนขวานี่ขาดเลย แขน เสื้อขาดเนี่ย ใช่เจ้าหน้าที่เราเป็นคนกระชากแขนขาด
แล้วก็พร้อมกับระหว่างนั้นคือตอนช่วงระหว่างนั้นคือการติดต่อเนี่ย
เขายังคงติดต่อกับเจ้าหน้าที่ภายในของของของกรมราชทัณฑ์อยู่ ครับ
ก็ตะโกนเรียกว่าให้ผู้ต้องหาหนีผู้ต้องหาหนี เจ้าหน้าที่เราเป็นคนเรียก
แล้วก็ให้เจ้าที่ตำรวจในศาลเนี่ยก็ช่วยกัน
แล้วก็เอ่อรบพอในศาลเนี่ยก็ช่วยกันล็อกตัวก็ไปล็อกกันได้ที่ชั้นสาม
เพราะเขากระโดดลงมา ทีนี้เริ่มกระโดดกระโดดลงมาก็ตอนนี้ก็ข้อเท้า
ข้อเท้าเจ็บอยู่ อันนี้จากที่ ที่ที่ผมประมวลเรื่องได้ทั้งหมด ครับ
เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็คือยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ราชธรรมเองนี่แหละ
เป็นคนที่เห็นครับแล้วก็พยายาม คนที่คนที่อยู่ในในภาพ
แล้วก็ใส่เหมือนเหมือนแจ็คเก็ตสูตรจริงจริงเขาไม่ได้ใส่ไม่ใช่เป็น
เขาใส่เครื่องแบบอยู่นะแต่เป็นเครื่องแบบทูโทนทีนี้ต้องเข้าใจนิดนึง เดี๋ยวเอาภาพให้ดู
เป็นจะเป็นเหมือนใส่ชุดสูตรสีดำแล้วมีเสื้อสีขาว
เสื้อเชิดใช่ไหมครับ ใช่จริงๆมันไม่ใช่เสื้อเชิ้ต
มันจะเป็นเสื้อทูโทน คือ เขาจะมีเนี่ยในในกล้องเลยฮะ
ที่ส่งไว้ให้ดูนะ อ่า อันนี้จริงๆมันก็คือมันเป็นแจ็คเก็ตสุด
หน้าอกยังจะมีปักราชธรรมอยู่ อ๋อคือคือถ้าเกิดเราดูกันโดยทั่วไป
เราอาจจะคิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยอื่นใช่แต่ความจริงคือราชธรรมเนี่ย
ก็เสื้อเป็นเสื้อเป็นสีออกครีมครีมกางเกงกางเกงออกดำดำหน่อย อืมแต่
แต่ถ้าอย่างนี้อันนี้คือเจ้าหน้าที่ศาล อันนี้เจ้าหน้าที่ศาล
อันนี้จะเป็นตำรวจศาลนะฮะเท่าเท่าที่สอบถามก็เป็น ครับ
เป็นตำรวจศาลเพราะว่า เจ้าผมจะเห็นว่าข้างเอวก็จะมีอาวุธปืนอยู่ด้วย
ครับ ทั้งหมดนี้คือข้อสันนิษฐานที่ท่านธนกิจได้ไปตรวจสอบ
โดยเฉพาะจุดต้นทางจุดใส่กุญแจมา ถูก
ผมถึงผมถึงบอกว่า เขาบอกว่าปั๊มลูกกุญแจ
ผมถึงบอกว่าผมยัง เชื่อว่าน่าจะหยิบเอากุญแจจากในเรือนจำออกไป
เพราะว่าอย่างที่บอกไปสังเกตมาจากสี่ดอก

ก็เห็นว่า ก็ จะจะเอาวันนั้นเลย

เพราะฉะนั้นผมมีรองอธิบดีกรมราชธรรมเข้าไปอีกสองคน
เพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่า เราเอาข้อได้จริงมาพูด

แล้วก็เพราะว่าท่านรัฐมนตรีบอกว่า เรา

เพื่อให้สังคม เข้าใจ
ก็เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับที่ต้องต้องทำความจริงให้ปรากฏ
ถึงถึงต้องพูดไงว่า ผมเลยสันนิษฐานว่ากุญแจมันก็คือดอกที่ ที่มันน่าจะหายไป
เพราะว่าพวงอื่นอื่นมันมีสี่ดอก แต่ไอ้พวงนี้มันเหลือสาม
ทีนี้ไอ้ช่องว่างช่องโหวตตรงนี้ครับท่าน
โดยเฉพาะการปลด ที่มันแค่ยี่สิบวินาทีก็เอาได้แล้วเนี่ย

คือต้องบอกว่าจริงเรื่องอย่างนี้มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นหรอก
เพราะว่าโดยปกติก็ เขาก็จะเป็นที่เข้าใจกันว่า
ทำงานรูปแบบแบบนี้มาโดยตลอดนะครับก็อาจจะต้องมีการไปปรับกันนะฮะ

ได้ครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามาว่ากันเรื่องนี้ต่อ

ที่ บอกว่าทางยุติธรรมเนี่ยช่วยตรวจสอบให้หน่อย
เขาบอกเขาไปเจอเรื่องของการติดต่อสื่อสาร

เหมือนกับจะมีการช่วยเหลืออะไรกันมาตลอดหรือเปล่า

ท่านผู้ชมครับเรื่องของนายประสิทธิ์เจียวกก
ที่พยายามหลบหนีออกจากศาลเนี่ยนะครับ

ผู้ช่วยผู้คุมนักโทษเนี่ย

ทำไมทำไมนักโทษเราอ่า

สัดส่วนของเจ้าหน้าที่กับผู้

มีนักโทษเกือบสามแสนสองแสนกว่าไป

แล้วก็ เจ้าหน้าที่กรมราชธรรมเองเนี่ย
ในอัตรามีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคน

เอานักโทษที่เป็นผู้ช่วยเนี่ย

ที่เช่นเป็นชั้นเยี่ยมแล้วก็ประพฤติดีมาตลอด
อย่างเงี้ยเขาเอามาเป็น ผู้ช่วยผู้คุม

ทำไมมันดูแบบ เป็นตู้ไม้เก่า งบประมาณ
ถ้ามันเป็นอย่างที่เราไปเห็นในต่างประเทศมาเนี่ย
เขาก็จะเป็นตู้นิรภัยบ้าง
เป็นตู้ล็อกที่มันมีความมั่นคง แต่นี่ยังเป็น ถังไม้ แล้วก็ลานโล่งๆนี่แหละ
มานั่งใส่กัน ก็ต้องก็ต้องอันนั้นก็เป็นพืช
แต่ก็เป็นพื้นที่เฉพาะในการที่จะออกสารนะ
เข้าใจเป็นเป็นพื้นที่ ใช่เพราะว่าเวลานักโทษนักโทษปกติเขาจะเป็นแดนของเขา

เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาเดินเพ่นพ่านอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็คือไม่ใช่
ครับ นะครับแต่อันนั้นน่ะอย่างที่บอกว่าหนึ่งด้วยงบประมาณมันมีน้อยนะครับ
แล้วก็จะมาปรับปรุงเนี่ยมันก็ ตรงนี้แหละคือปัญหาที่ที่เกิดขึ้น
มันไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวมันมีหลายอย่างที่บางทีนักโทษ ปีนบ้างอะไรบ้าง
เรือนจำสมัยก่อนเนี่ยมันเก่าอ่ามันเก่าโบราณมากกำแพงนี่
บางที่นี่ก็ ปูนเปินอะไรมันก็มันก็ กร่อนไปพอสมควร
อืม มันก็มันก็นานมากนะครับแล้วก็ตรงนี้แหละครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถามต่อเรื่องวิธีป้องกันแก้ไขหรือว่า

แต่ว่าตอนนี้คุณแทนคุณจิตอิสระนะฮะคุณอี้แทนคุณนะครับ

คุณอี้แทนคุณเลขานุการคณะทำงานทางการเมือง
ของประธานสภาผู้แทนรัศดรที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับ

สวัสดีครับคุณภาคภูมิสวัสดีครับพี่ธนกิจสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับคุณแทนคุณบอกว่าได้ข้อมูลมาเรื่องของการติดต่อสื่อสารทางจดหมาย
ระหว่างนายประสิทธิ์กับบุคคลข้างนอกเหมือนกับมีการพยายามส่งสัญญาณในการช่วยเหลืออะไรพวกนี้กันเหรอฮะ
ได้ครับผมก็ติดตามเรื่องนี้มาตั้งนานนะครับตั้งแต่แรกเริ่มมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็โชคดีว่าข้อมูลที่ผมได้มาจากสาม สามแหล่งข่าวนะครับ
ก็คือผู้เสียหายที่เป็นผู้เสียหายจำนวน หลายหลักสิบล้านหลักร้อยล้านเนี่ยนะครับก็ได้จ้างทนายก็ได้จ้างนักสืบสืบมานะครับแล้วก็ให้ข้อมูลกับผม
กลุ่มที่สองก็คือเป็นกลุ่มที่กลับใจจากกลุ่มศรัทธากลุ่มศรัทธาคือคนที่เคยเชื่อถือประสิทธิ์เขาก็เอาข้อมูลมาให้แล้วก็เอาจดหมายต่างๆมาให้ผมนะครับ
และกลุ่มที่สามคือเครือข่ายที่ผมมีอยู่นะครับ
อย่างอย่างคนหนึ่งที่ไปช่วยเหลือเอาเสื้อผ้าไปให้คุณประสิทธิ์เนี่ยเขาบอกเขาก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายนั่นแหละศูนย์ไปสิบกว่าล้าน
แต่เหมือนกับได้ข้อมูลว่าถ้าเกิดคอยช่วยเขานะแล้วก็ช่วยสำเร็จเนี่ยจะได้เงินคืนอย่างเนี้ย
ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่นายประสิทธิ์หลอกมาตลอดนะครับ หลอก คนที่เป็นศรัทธาเขานะครับครับ
แล้วคุณสมประสงค์ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มศรัทธาที่ถูกเขาหลอกนะครับ
หลอกว่า ใจนะครับคือเมื่อเราสูญเสียไปจำนวนมากๆมันก็เครียดนะครับ
แล้วเราก็ต้องอยากทำทุกวิธีทางเพื่อได้เงินคืนมานะครับแต่ก็รู้จุดอ่อนตรงนี้นะครับ ก็หลอกว่าเขายังมีเงินเก็บอีกเยอะมากที่เขาลงทุนและเขาเอ่อเก็บไว้ในที่ต่างๆนะครับเขาจะเอาเงินตรงนี้มาตอบแทนกลุ่มศรัทธาในครับ
รูปแบบของก่อนหน้านี้คือเขาเขียนมาเป็นเป็นตารางเป็นเป็นชาร์ตคล้ายๆกับคริปโตเคอเรนซี
แล้วก็เขามี กระจาย เงินอสังหาไปซื้ออสังหาต่าง
ในชื่อคนอื่นที่ไม่มีใครสืบรู้นะครับก็สามารถมาคืนได้
ส่วนที่สามคือเขามีในทุนใหญ่จากต่างประเทศ
เขาจะให้มาร่วมทุนกับเขาแล้วก็จะปลดหนี้ทั้งหมดแล้วก็มีตารางเอ่อ
เปอร์เซ็นต์ถัดมาธันวาหกหกกี่เปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปีสองปีก็หมดแล้วปีหกเจ็ดก็หมดทั้งหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เขาต้อง
เพื่อให้ให้คนเนี่ยสงสัยแต่ว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมอ่านเกมเขาว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเขาว่าเขาต้องออกให้ได้ก่อนสิ้นปี
วางแผนล่วงหน้านะครับการดูแลการจัด
ครับ คุณคุณคุณคุณแทนคุณฮะคือเอาอย่างถ้าเกิดว่าตัวของคนที่เขาพยายามจะให้
ที่อยู่ภายนอกแล้วหลอกแล้วก็ให้ข้อมูลกันอันนี้ยังพอเห็นภาพ
แต่ว่าตัวของของนายประสิทธิ์เองเนี่ยเขาจะไปหลอกคนอื่น
เขาใช้วิธีติดต่ออะไรยังไงเห็นเห็นคุณแทนคุณบอกถึงขั้น
เขียนจดหมายหรือว่าส่งข้อมูลอะไรถึงกันได้เลยเหรอ
ก็เขาเขียนจดหมายที่เรียกว่าโดมิเมลครับ
ซึ่งอันนี้เป็นสิทธิพื้นฐานเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า
ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรก็เป็นสิทธิพื้นฐานของผู้ต้องหาทุกคนนะผู้ต้องหาทุกคน
เขามีสิทธิ์เขียนจดหมายอะไรพวกนี้ถึงถึงญาติอยู่แล้ว
ถึงอะไรต่างแต่ว่าพออ่านจดหมายเขาเนี่ยนะครับ
หลายๆฉบับปฏิบัติต่อกันเนี่ยมันต้องมันต้องมีข้อมูลอย่างอื่นประกอบด้วย
แล้วก็ต้องเป็นคนที่เรียกว่ารู้ทันกันนะครับ
มันถึงจะจินตนาการปฏิบัติต่อเห็นภาพออกว่าเขาจะทำอะไร
เพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าในเนื้อหาจดหมายเนี่ย
ให้ตายยังไงนะครับถ้าไม่เข้าใจไม่มีข้อมูลเบื้องหลังมาเนี่ย
ก็จะไม่เห็นความผิดปกตินะครับอันนี้ไม่ไม่ใช่ความผิดไปนะครับ
เพราะว่าคนที่ได้ตามพออ่านเป็นฉบับฉบับไปเออเนื้อหาก็ธรรมดา
ไม่ได้มีอะไรที่ผิดกฎหมายไม่ได้ไปสั่งการให้ใคร
ไปทำร้ายใครไปแหกคุกไปไม่ได้บอกว่าเออเดี๋ยวเขาจะแหกคุกวันนี้วันนั้น
แต่พอเราอ่านสัญญาบางอย่างที่เขาพยายามสื่อสารออกมานะครับ
รู้แล้วว่าเขามีการวางแผนมันมีสิ่งที่ อัดอั้นติดอยู่ในใจเขา
ที่เขาต้องออกไปให้ได้นะครับแล้วก็ในสุดข้อมูลที่ผมได้มา
ก็ทำให้เชื่อมโยงแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับอยากขอบคุณพี่ธนกิจอยากขอบคุณกรมราชธรรมอยาก
กระทรวงยุติธรรมที่ที่รับฟังแล้วก็ช่วยประสานงานดูแลจน
สามารถที่จะป้องกันการหลบหนีของนายประสิทธิ์ได้เพราะถ้าวันนั้นเขาหนีได้นะครับ
ผมรับรองเลยว่าเขาหนีไปต่างประเทศในวันนั้นเลยครับ โอ้ยออกต่างประเทศเลยนะ
ครับถ้าถ้าย้อนไปดูคลิปที่เจ้าที่ตำรวจจับผู้ต้องสงสัยสองคนก็คือ
เลขาเขากับแฟนหนุ่มเขาเนี่ยจะสังเกตเห็นอันหนึ่งนะครับ
หาภาพย้อนดูไม่ยากนะครับก็คือมีภาพที่เป็นเหมือนกับแมพแผนที่แผนที่
ของประเทศไทยครับคือเดี๋ยวนี้หลายคนอาจจะบอกว่า
เดี๋ยวนี้ใช้ Google กันแล้วแต่ว่าโอเคถ้าออกไปช่องทางต่างประเทศที่
Google อาจจะไม่ได้บอกละเอียดนะครับหรือว่าอะไรต่างเหล่านี้
ครับคุณแทนคุณบอกว่าได้ส่งหลักฐานต่าง
แล้วก็จดหมายให้ให้กับท่านธนกิจใช่ไหมครับ ครับใช่ครับ

ก็ตั้งแต่ ที่คุณอี้ส่งมาเนี่ย ก็ผมดำเนินการทันที นะครับที่หกธันวาครับ ครับ อืม
แล้วก็จะให้ทาง ผู้บัญชาการเรือนจำท่าน ตรวจสอบเรื่องของจดหมายด้วย
แล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นมาได้รับทราบว่าไม่ได้ทำ
คุณประสิทธิ์เขาก็ไม่ได้มีจดหมายออกมาในช่วงในช่วงก่อนเกิดเหตุ
นะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปรากฏแต่ว่าก็ไม่ได้พอแค่นี้
ผมให้ย้อนกลับไปใหม่อีกสองร้อยสามสิบกว่าฉบับที่เกิดขึ้นเนี่ย
กลับไปดูที่ว่ามันมีข้อความอะไรที่มันเป็นลักษณะของการส่งสัญญาณด้วยหรือไม่
ก็ให้ย้อนเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่เป็นอุทาหรณ์
อย่างน้อยก็ตัวคุณประสิทธิ์นั่นแหละที่ต้องรู้ว่า มันไม่ใช่หนีง่ายอย่างที่เข้าใจ
ปกติเขาจะมีขบวนการในการกลั่นกรองหรือว่าตรวจสอบจดหมายระหว่าง นักโทษในเรือนจำกับญาติญาติหรือว่าผู้ต้องหา
เขาต้องมีตัวอย่างน้อยก็มีมีมีสัญลักษณ์ของการสแตมป์ว่า ได้ออกมาจากเรือนจำมันมีอยู่แล้วครับ
เพียงเพียงแต่ว่าเหมือนที่คุณแทนคุณบอกใช่ไหมคุณแทนคุณว่าคือถ้าคนไม่เข้าใจจริงๆหรือว่าไม่ได้อ่านอย่างละเอียดจริงๆจะไม่รู้หรอกว่าเขาส่งสัญญาณหรือว่าบอกอะไรกัน
ใช่ครับคืออ่านเผินๆอ่านละเอียดยังไงก็ไม่มีทางเข้าใจครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าเก่งกว่าอะไรนะครับแต่ผมผมติดตามเรื่องนี้และผมรู้ทัน กลโกงของประสิทธิ์เจียวกกเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ ผมก็มีข้อมูลเชิงลึกในด้านอื่นๆด้วยครับ อืมครับครับครับ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมต่อจะประสานต่อกับทางท่านธนกิจได้นะฮะ ครับ ครับได้ครับก็ได้ต้องขอบคุณท่านอีกครั้งในในนามของผู้เสียหายนะครับขอบคุณจากใจเลยที่ท่านได้กรุณาช่วยช่วยติดตามแล้วก็ไม่ไม่ละเอ่อละเลยครับก็คือท่านท่านสั่งการทันทีมันก็เลยทำให้มีเหตุในการที่จะเฝ้าระวังแล้วก็ในที่สุดก็สามารถเอ่อรวบรวมรวบรวบตัวใน
สิทธิ์ก่อนที่จะหักแหกหักศาลได้ครับ ครับครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณแทนคุณครับขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ท่านธนกิจครับสุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากบอกถึงประชาชนหน่อยไหมฮะผลสอบเมื่อไหร่จะออกหรือว่าความเป็นห่วงต่างๆที่เขาได้ยินเรื่องราวของนายประสิทธิ์ที่ก่อเหตุเอาไว้ ขอบคุณครับขอบคุณ
คือ ลำดับแรกก่อนนะครับถ้าใครมี ผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำและมีญาติอยู่ข้างนอกเนี่ย ก็บอกแล้วกันว่าที่ผ่านมาเนี่ย นักโทษอาจจะแหกหักหลบหนีใน ครับ ครับ
ที่อื่นๆก็ตามเราจับได้ กลับมาหมด ไม่เคยมีใครหนีไปได้ได้ได้เกินสี่สิบแปดชั่วโมงก็ จับมาได้หมดนะครับอันที่สองก็คือว่า ก็ต้องก็ต้องก็ต้องเรียนว่า อยากให้เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เองก็ก็จำนวนจำกัดพออืม ครับ

ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับก็เกิดว่ายังมีข้อประเด็นอะไรสงสัย
กระทรวงยุติธรรมเราก็พร้อมเปิดให้ทุกท่านนะครับ
มาสอบถามได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ครับ
ก็ไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องเรื่อง ผู้ต้องขังอย่างเดียว

ส่วนเรื่องของนายประสิทธิ์เดี๋ยวรอผลสอบจากทางราชทัณฑ์นะแล้วก็ทางตำรวจด้วย
ราชทัณฑ์ก็ใกล้แล้วครับผมคาดว่าก็คงจะได้ข้อสรุปนะครับ
เพราะว่าเขาท่านอธิบดีบอกเจ็ดวัน ผมก็นั่งนับอยู่เหมือนกัน

น่าจะต้องรีบออกมาให้มันได้ข้อสรุปให้เร็วที่สุดครับ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านครับขอบพระคุณครับ ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ ครับได้ครับยินดีครับ
หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี